ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชม
เป็นชาวบ้านที่กำลังไล่ล่า
แล้วก็อยากให้สั่งปลดเจ้าอาวาสวัดศรีมหาโพค่ะ
ก็ถูกสั่งให้เก็บข้าวของออกจากวัดทันทีเลยนะคะ
เพราะว่ามีประเด็นเรื่องการใช้เงินไม่โปร่งใสค่ะ

ชาวบ้านกว่าสามร้อยคนชุมนุมกันในวัดศรีมหาโพ
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ตั้งใจมาขับไล่พระมหาวัยยากรรัตนปุตโตวัยห้าสิบเจ็ดปีเจ้าอาวาส
เพราะชาวบ้านพบพฤติกรรมน่าสงสัยตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

เงินวัดหลายครั้งและครั้งละหลายแสนบาท
รวมทั้งหมดแล้วเป็นเงินสองล้านแปดหมื่นบาท
เจ้าอาวาสบอกว่าเอาเงินมาใช้จ่ายในวัด
แต่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลย
พอสอบถามเจ้าอาวาสก็บ่ายเบียงตลอด
ในการที่จะนำเอกสารนำหลักฐานมาชี้แจง
ล่าสุดค่ะเจ้าอาวาสแอบไปเบิกเงินมาอีกห้าแสนบาท
เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ทั้งที่เจ้าคณะปกครองเนี่ยสั่งห้ามเบิกถอนเงินแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยยิ่งไม่พอใจค่ะมารวมตัวกันเพื่อขับไล่เลย
เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีพร้อมด้วยรองเจ้าคณะอำเภอ
แล้วก็นายบุญเชิดกิติธารางกูล
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม
ก็เดินทางมารับฟังข้อเรียกร้องของชาวบ้านด้วยนะคะ

เพราะชาวบ้านไปปิดล้อมรถตู้ของเจ้าอาวาสไม่ให้ออกจากวัดเลย
ช่วงเย็นค่ะผู้เกี่ยวข้องก็มีการประชุมร่วมกับคณะสงฆ์
นายสมเกียจศรีพรมมินกำนันตำบลศรีมหาโพ
ก็ออกมาแจ้งกับชาวบ้านเลยนะคะว่า

ถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีมหาโพเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะถูกย้ายไปจำพรรษาวัดอื่น

ส่วนเรื่องเงินที่เบิกถอนไปก่อนหน้านี้ก็จะต้องชี้แจงต่อคณะสงฆ์

ก็ขอให้กรรมการวัดและตัวแทนชาวบ้านไปแจ้งความดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วยนะคะ